นี้พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเป็นประเด็นเป็นข่าวกันอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ที่จังหวัดระยองค่ะ ทำอะไรลูกอีกอะ
พ่อเลี้ยงเมาไงตามสูตรเลยแล้วก็ทำร้ายลูกเลี้ยงนะคะ
โดยการเอามีดพับเนี่ยแทงลูกเลี้ยงไปห้าแผล
ได้รับบัตรเจ็บสาหัสค่ะโอ้โหเนี่ยค่ะ
ถึงขั้นแทงเลย เลี้ยงแทงเลยคือลูกก็ไม่ใช่ลูกเล็กๆ ลูกโตลูกโตแล้วนะคะ ไม่ใช่เด็กแล้ว
แล้วก็คงจะมีปัญหากันมาตลอดนั่นแหละ
จนถึงจุดหนึ่งทะเลาะกัน
แล้วพ่อเนี่ยก็สั่งซื้อมีดมาพอดีจะมาปอกผลไม้กินนะคะ
มีดอันนี้ก็เลยกลายเป็นอาวุธในการทำร้ายลูกเลี้ยงคนนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนั่งนำผู้บาดเจ็บนะคะ
ซึ่งอาการสาหัสเลือดโชคเลยค่ะ
ส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลระยอง
นายสถาปัตย์สุนทรสวัสดิ์อายุสามสิบสองปี
เป็นอาชีพคนขับสิบล้อค่ะ
ถูกแทงห้าแผลค่ะใต้ราวนมขวาไหล่ขวานิ้วมือนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนตอนห้าทุ่มนะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดระยองนะคะ
มือมีดเนี่ยพลเมืองดีรวบตัวไว้ได้ค่ะ
นายวันดีคูณพันธ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นพ่อเลี้ยงของคนเจ็บนั่นแหละนะคะ
ก็ควบคุมตัวพร้อมกับยึดอาวุธมีดพับยาวห้านิ้ว
ที่ใช้ก่อเหตุส่งตำรวจ
นี่ภาพที่โรงพักนะคะ

มีดนี้ที่สั่งซื้อมาไว้ปอกผลไม้

แล้วได้มาพอดีจะเอามาปอกผลไม้กิน
คือตอนที่ตอนที่อยู่ที่สพเนี่ย

แล้วก็บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วยอมรับบอกตัวเองใจร้อนไปหน่อยจริงครั้งนี้

ทั้งภรรยาทั้งลูกเลี้ยงทะเลาะกันบ่อยเลย
แต่มันเป็นเรื่องในครอบครัวก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรง

ให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ

แล้วก็ส่งตัวพ่อเลี้ยงรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ

คือเดิมทีพ่อเลี้ยงมีอาชีพเป็นรอปภ.
แต่ว่าชอบดื่มเหล้าก็เลยถูกไล่ออก
วันนั้นวันเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน
แล้วหลานชายก็คือลูกเลี้ยงเนี่ยเลิกงานกลับมา

แทงนะคะแทงหลานชายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ค่ะ คือฉวยโอกาสตอนนี้แหละ แทง อ๋อ

สาเหตุมาจากการเปิดหลังบ้านกันนี่แหละ
น้องเขาบอกว่าเปิดหลังบ้านทำไม
ทีนี้คนพ่อเลี้ยงเขาบอกว่าเขาไม่ได้เปิด

อาก็ไปนอนนะไปเข้าห้อง

มันก็หันเปิดประตู

ครับ คือคือคือว่าน้องน้องก็จะเข้าห้องนอน
จะเข้าห้องเขาแล้วเขาไม่สนใจแล้ว อ่า แต่พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็เมามาแล้ว เรื่องแค่นี้
ค่ะนะฮะโดนแทงไปห้าแผล

เพราะว่าลำไส้ฉีกขาดจากการถูกแทงนี่แหละค่ะ
โอ้โหห้าแผลนี่หนักเลยนะคะ
ก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
เพราะว่าอันนี้ถือว่าอุกอาจมากค่ะ ครับ